เส้นใต้เมืองไทยวันนี้แน่นอนเป็นการขีดเส้นใต้เกี่ยวกับเรื่องของวงการผ้าเหลือง
เพราะก่อนหน้านั้นมีข่าวให้ต้องตรวจสอบกันเยอะเลย
หรือว่าล่าสุดอาจจะมีการเจริญพรสูงต่ำเล่นไฮโลกันในวัดอีก

แต่ทีนี้ฮะเรื่องราวเหล่านี้จะทำให้สำนักพุทธต้องแก้ปัญหา
เรียกความศรัทธาจากพุทธศาสนิกชน
โดยเฉพาะวันนี้วันพระใหญ่ด้วย อาจารย์สุภาพคลี่ขจายก็เลยหยิบเรื่องนี้มาพูดคุยกันนะฮะเชิญอาจารย์สุภาพนะครับ จริงค่ะสวัสดีครับคุณบุ๊คฮะคุณน้ำแข็งครับ วันนี้มาฆบูชา วันสำคัญทางพุทธศาสนา ขอขีดเส้นใต้เรื่องของวงการสงฆ์ แวดวงพุทธศาสนาในบ้านเรา ครับค่ะ
ช่วงหลังอย่างที่คุณบุ๊กบอกอย่างน้อยในรอบปีสองปีที่ผ่านมาเนี่ย
ข่าวพระเฉาเนี่ยมันปรากฏอยู่บนหน้าหนังสือพิมพ์ บนจอโทรทัศน์เยอะมาก
อาจจะเป็นเพราะว่ายุคนี้เนี่ย ใครใครเขาก็มีมือถือที่เป็นกล้องถ่ายรูปอยู่ในมือถือด้วย
ฉะนั้นพอเห็นพฤติกรรมพระเฉาโช คนข้างวัดนั่นแหละก็ถ่ายรูปลงสื่อออนไลน์
แล้วก็ถูกนำมาขยายผลทางจอทีวีทางหน้าหนังสือพิมพ์
มันก็เลยกลายเป็นคำถามที่ว่า
ทำไมวงการสงฆ์ ยุคนี้จึงมีเรื่องเสื่อมมากกว่ายุคในอดีต
อันนี้ก็ตอบได้ก็เพราะว่าในอดีตเนี่ยพฤติกรรมที่ว่าเนี่ย
ไม่ได้ถูกนำมาเผยแพร่ได้ง่ายเท่ากับยุคนี้
พฤติกรรมพระเฉาที่เป็นข่าวอยู่บ่อยเนี่ยมีไม่กี่เรื่องหรอกครับ
เรื่องมั่วโลกีกับศรีกามาหลังหลังเนี่ย
มั่วโลกีกับพระเนรด้วยกันเอง
เพราะว่าคนข้ามเพศก็เข้าไปบวชเป็นพระกันมากขึ้น
เหตุผลอย่างหนึ่งเพราะว่า นอกจาก เรื่องโน้นเรื่องนี้แล้วเนี่ย
เดี๋ยวนี้มันมีสิ่งยั่วยุมากขึ้นสิ่งยั่วยุที่อยู่ในมือถือนั่นแหละ
แล้วก็มีแอปหนังโป๊เหมือนกับที่คารวาสเขาโหลดกันนั่นแหละ
ถ้าเราคิดในเชิงมนุษย์ว่าพระก็คน พระก็เกิดตัณหาราคะได้
ก็เลยเป็นที่มาของอีกหนึ่งสาเหตุ แล้วไหนจะมีมาจากปัญหาเรื่องเงิน
พระดังที่เกิดเรื่องเฉาโชกศรีกาเนี่ย ลองดูเถอะครับ
มีหลายรูปที่เรียกว่าเป็นพระมีเงิน มีเงินเพราะว่ามีผู้มีจิตศรัทธา
เลื่อมใสนำเงินไปถวายกันมากมาย
พระก็เนื้อหอมมีแรงดึงดูดให้ผู้หญิงบางประเภทเข้าหา
แล้วก็เกิดเหตุเฉาโชว์ตามวาถะที่ว่าพระก็คน
หลังนี่ก็มีเหตุศรีกาทะเลาะตบตีกับพระเพราะพระเป็นเหตุมากมาย
ตอนที่ทำหนังสือพิมพ์เนี่ย
ผมเคยคุยเรื่องนี้กับหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิปราโมท
เคยถามว่าอาจารย์หม่อมครับทำไมผู้หญิงจึงชอบพระ
ทำไมถึงขั้นต้องมีอะไรกับพระ
หม่อมคึกฤทธิ์ก็ย้อนถามว่าเอาแล้วทำไมผู้ชายจึงชอบสาวที่บริสุทธิ์ล่ะ
ความหมายก็คือเพราะผู้หญิงคิดว่า พระคือผู้ชายที่บริสุทธิ์
ทีนี้ถามว่าพฤติกรรมเฉาโชว์ของวงการสงฆ์ มันนำมาสู่อะไร
แน่นอนครับว่านำมาสู่ความเสื่อมศรัทธาในภาพรวม
ที่ทำให้พระดีและแวดวงพุทธศาสนาพลอยสูญเสียความศรัทธาไปด้วย
เราจะเห็นว่าในโลกออนไลน์เดี๋ยวนี้เริ่มมีคำถามนี้
คำถามว่าทำไมต้องเอาเงินไปให้พระด้วย
กับเรื่องที่เป็นประโยชน์กับประชาชนมากกว่า เช่น บริจาคให้โรงพยาบาล
คนยากไร้อย่างแท้จริง พระก็มีเงินเหลือเฟือนี่
ในขณะที่โรงพยาบาลและมูลนิธิก็ขาดแคลนนี่
คำถามเหล่านี้ดังขึ้นทุกวันทุกวัน หนาหูขึ้นทุกวันทุกวัน
โดยเฉพาะในแวดวงคนรุ่นใหม่ คำถามข้อใหญ่ในวันมาฆบูชาก็คือ
เราผู้เกี่ยวข้องทั้งวงการสงฆ์ชั้นผู้ใหญ่ มหาเถระสมาคม สำนักพุทธ
จะปล่อยไว้อย่างนี้เหรอครับ จริงอยู่ที่ผ่านมาก็ไม่ถึงขนาดว่าปล่อยหรอก
เพียงแต่ว่าจะขยับทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ไม่ทันการครับ
ไม่จริงจังเท่าที่ควรจะเป็น วันนี้ก็เลยมีคำถามบาง
ส่วน คำตอบจากสำนักพุทธ หรือสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติ เราก็ได้เห็นข่าวว่า
สำนักพุทธเดินหน้าทำข้อมูลตรวจสอบประวัติพระเฉา ข่าวนี้มา
คุณอินทพรจันเอี่ยม รองผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
ตอนนี้รักษาการเป็นผู้อำนวยการสำนักพุทธอยู่
อินทพรบอกว่า ตามที่รัฐมนตรีอนุชานาคาศัย ได้มอบหมายให้สำนักพุทธ
ขอความร่วมมือไปยังผู้ว่าราชการทั่วประเทศ ให้แจ้งส่วนราชการในพื้นที่
กรปกครองท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านให้ประสานช่วยเหลือสนับสนุน
เจ้าคณะปกครองสงฆ์ทุกระดับในพื้นที่
และพุทธศาสนาจังหวัดอย่างใกล้ชิด ในการป้องกันแก้ปัญหาเฝ้าระวัง
พระภิกษุสามเณรกระทำการไม่เหมาะสมผิดพระธรรมวินัย
ในพื้นที่อย่างรวดเร็วและทันท่วงทีนี่
อย่างรวดเร็วและทันท่วงที บูรณาการทำงานร่วมกันในพื้นที่
สร้างความเชื่อมั่นสร้างศรัทธาต่อพุทธศาสนิกชน
ในส่วนของสำนักพุทธเนี่ย ก็จะลงพื้นที่ตรวจสอบพระสงฆ์
ที่ไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง นอนตามสถานีขนส่งต่าง
ออกรับเรียราย ปักหลักบินทบาท อยู่ที่เดิมเป็นเวลานานนาน
เพื่อจะตรวจสอบว่าเป็นพระจริงไหม
หากเป็นพระจริงก็จะนำกลับส่งวัดต้นสังกัด
ให้เจ้าอาวาสว่ากล่าวตักเตือน ถ้าเป็นพระปลอม
ก็ส่งตำรวจดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนี่
นี่ในส่วนของสำนักพุทธนะ ทีนี้ในส่วนของ พระชั้นปกครอง
พระชั้นปกครองเนี่ยจะต้องประสานเจ้าคณะปกครองให้เข้มงวด
กับพฤติกรรมสงฆ์ในปกครองมากขึ้น แล้วที่สำคัญพระอุปชา
จะต้องเข้ามามีบทบาทในการรับผิดชอบพระสงฆ์ ที่สร้างพฤติกรรมเสื่อมเสียด้วย
เพื่อให้ช่วยดำเนินการสอดส่องพฤติกรรมพระสงฆ์ ที่พระอุปชา
เป็นผู้บวชให้ ขณะเดียวกันก็จะมีการจัดทำถามข้อมูลพระสงฆ์
เมื่อมีพระรูปใดศึกออกไปแล้วจะต้องบันทึกประวัติถึงสาเหตุในการศึก
ว่าเป็นการขอศึกด้วยตัวเองหรือเพราะสาเหตุอะไร
ซึ่งอันนี้แหละสำนักพุทธแต่ละพื้นที่จะต้องเข้าไปช่วย
เจ้าคณะปกครองบันทึกข้อมูลด้วย เพื่อป้องกันพระสงฆ์ที่มีความผิด
ติดตัว หรือมีข้อร้องเรียนที่ยังไม่สามารถ
แสดงตัวได้ว่าเป็นผู้บริสุทธิ์แล้วไปขอศึกจากวัดหนึ่ง
พอเรื่องเงียบก็ไปบวชอีกวัดหนึ่ง ที่สำคัญเนี่ยเป็นการป้องกันพระสงฆ์ที่มีความผิดถึงขั้น
ต้องอาบัติปราชิก แอบไปบวชใหม่ด้วย นี่ นี่คือสิ่งที่สำนักพุทธต้องทำ
ทำในส่วนของสำนักพุทธเองทำในส่วนที่ต้องประสานกับพระชั้นปกครอง
ซึ่งจริงแล้วก็ไม่ใช่เรื่องใหม่หรอกครับ เพราะว่าเคยมีท่าทีแบบนี้มาแล้ว
แต่ว่าก็ไม่ได้ต่อเนื่อง มันก็ไม่ได้ผลเท่าที่ควร เพราะว่า
ไม่เอาจริง ไม่เอาจริงพระก็ไม่ไม่กลัวก็เสี่ยงทำผิด
ช่วงหนึ่งก็มีคนค่อนแคะว่าสำนักพุทธทั้งสำนักเนี่ย
สู้หมอปลาคนเดียวยังไม่ได้ เพราะว่าตอนนั้น หมอปลา
พอรู้ว่ามีพฤติกรรมพระที่ไหนไม่เหมาะสมไปถึงที่ แล้วก็กลายเป็นเรื่องขึ้นมา
ต้องจับศึกต้องต้องศึกออกไปอยู่ไม่ได้แต่เดี๋ยวนี้เนี่ย
พอไปทำบางเรื่องที่มันเกินเลยไปตามตามที่ควรจะเป็นหมอปลาก็เงียบไป
ที่หมอปลาทำได้ อย่างชัดเจนแล้วก็ เรียกว่าปะฉะดาอย่างนั้นได้
เพราะว่าหมอปลาไม่มีสังกัด หมอปลาไม่มีระเบียบปฏิบัติของราชการ ไม่มีขั้นตอน
ร่ามรุงรังผิดกับสำนักพุทธที่มีขั้นตอนหลายขั้นหลายตอนให้ปฏิบัติ
กว่าจะลงมือทำอะไรกับพระที่ไม่ถูกต้องได้ พระก็ศึกหนี
ย้ายไปอยู่วัดอื่นย้ายไปอยู่จังหวัดอื่น แล้วสุดท้ายก็ได้แต่
ไล่แก้ปัญหาตามหลัง ทั้งหมดนี่แหละครับ
คือสิ่งที่ขอนำมาขีดเส้นใต้ในวันมาคบูชาเอามา
เส้นใต้เพราะผมคิดว่า ถ้าปล่อยไว้อย่างนี้ คำถามดังๆก็จะดังขึ้นมาเรื่อย
ทำไมต้องเอาเงินไปทำบุญทำไมต้องเอาเงินไปให้พระ
อันนี้ วงการสงฆ์ ก็จะทำลายพุทธศาสนาไปมากกว่านี้
นี่คือขีดเส้นใต้ในวันมาคบูชาครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ

วันนี้อาจารย์สุภาพนะฮะไปขีดเส้นใต้เกี่ยวกับเรื่องของวงการพระเหลืองนะ